เพราะว่ามีคลิปเสียงคลิปหนึ่งที่บอกว่าเป็นของประหลัดกระทรวงมหาดไทย
มีการประชุมกันกับผู้แทนตลาดต่างคุณผู้ชม
แต่มันมีคำพูดเหมือนเป็นการไปเหยียดหรือเปล่า

ซึ่งล่าสุดตัวท่านเองก็ออกมาชี้แจงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่ไปดูคลิปภาพที่หลุดออกมาก่อนครับ อุปสงค์เท่ากับอุปทานนี่ภาษาเศรษฐศาสตร์นี่เขาคืออะไรรู้ป่ะ เขามีศัพท์ว่าไงนะ
ยแพร่มาในโลกโซเชียลคุณผู้ชมก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทีเดียวครับเป็นช่วงที่มีการประชุมของผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยผ่านระบบ video conference นะครับแล้วก็มีทางด้านของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญเป็นประธาน
นะฮะก็เนื้อหาของคลิปเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะฮะแล้วก็ตำหนิไปยังผู้แทนขององค์การตลาด
ที่มีการชี้แจงเรื่องของการส่งเสริมสินค้าการเกษตร หลังจากที่มีการสั่งซื้อจากกรมราชทัณฑ์นะ
ภาษาของเศรษฐศาสตร์มันเรียกว่าอะไรนะก็มีการตอบกันไปตามคลิปแหละคุณผู้ชมนะตอนแรกพูดคุยกันก็ยังหัวเราะกันอยู่เลยสักพักหนึ่งโอ้เงียบเลยเงียบ
กริบกันนะฮะนะฮะหลังจากนั้นท่านประหลัดเองก็ยังคงจี้ถามต่อนะฮะก็เรียนจากที่
ไหนมาจบอะไรมารุ่นอะไรมาแล้วก็เนี่ยฮะสุดท้ายแล้วการประชุมเนี้ยจะจบยัง
คุณผู้ชมไปฟังช่วงนี้ครับ

มาแล้วครับท่านครับ โอ้กูว่าแล้ว
เฮ้ย ขจร คุณไปคุยกับคณบดีให้ดีนะมึง
มหาลัยเดี๋ยวนี้ชอบหาตั้ง เปิดหลักสูตรอะไรไม่รู้มั่วไปหมด
คำถามคือคุณภาพ อืม มาตอบเป็นโจ๊ก
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมีคำชี้แจงนะมีคำชี้แจงนะครับต้องบอกว่าคลิปนี้
ถ้าเกิดว่ามันมีการแชร์มันก็เป็นตัดเป็นช่วงแล้วเอาไปแชร์กัน

มีการตั้งคำถามว่ามันเหมาะสมไหมกับการที่จะรับราชการ
ต่อไปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเช่นเดียวกันกับทางด้านของนายวิโรธ
ลักษณะอดีศรครับท่านเป็นอดีตสสพักเก้าไกล
ท่านก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คเลยบอกว่า คำพูดแบบนี้
มันเหมือนเป็นการขาดภาวะวุฒิภาวะอย่างแรงนะฮะ
เป็นการเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะฮะ
ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันซึ่งไม่ควรจะกระทำแก่กัน
สังคมจึงต้องร่วมกันตั้งคำถามไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรเพราะถ้าไม่มีการดำเนินการใดแล้วเนี่ย
พฤติกรรมลักษณะนี้จะถูกเอาเป็นเยี่ยงอย่างใช้อำนาจบาดใหญ่กดขี่เหยียดหยาม
ราชการผู้ใต้บังคับบัญชาเรื่อยๆนะครับขณะที่ท่านสุธิพงศ์เอง
เขาชี้แจงกับสื่อมวลชนแน่นอนสื่อก็ไปถามคำถามท่านก็บอกแบบนี้
คุณผู้ชมฟังไว้นะฮะเขาบอกว่าคำว่าโง่นั้นเนี่ยผมไม่ได้เหยียดนะ
มันเป็นการหยอกเยาว์กันตามภาษาคนของมธเขารู้กันอยู่แล้วนะฮะ
ก็จบไปไม่ได้มีอะไรหลังจากนั้นแต่ว่าก็ต้องขอโทษด้วย
แต่คลิปเนี่ยจริงแล้วมันมีความยาวมากกว่านี้นะฮะ
ที่ออกมาเนี่ยมันเป็นการตัดตอนนะซึ่งล่าสุดท่านประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ท่านพูดจริงเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมต้องขอโทษทุกท่านด้วยครับ
เพราะไม่พอใจที่นำเรื่องเก่าที่เคยเสนอมาแล้วหลายครั้งแล้วเนี่ยนะฮะ
และไม่มีการนำเสนอผลงานใหม่เลย
จึงทำให้ไม่ทันยังคิดยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะดูหมินสถาบันการศึกษา
เพราะตนเองก็เป็นนักเรียนโรงเรียนวัดโรงเรียนต่างจังหวัด
พร้อมระบุได้ว่าตนเองเนี่ยเป็นคนพูดสไตล์แบบลูกทุ่งนะครับ
อาจจะมีการดุด่าลูกน้องเพื่อเร่งรัดงานเพื่อให้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน
ครั้งนี้ก็ยอมรับว่าถือเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า
ต้องคำนึงถึงคำเตือนของภรรยาและผู้ใหญ่ที่คอยเตือนแนะนำในเรื่องนี้
นะครับแน่นอนทันทีที่ท่านก็โพสต์ไปคนก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะอะไรแบบนี้
เอาเป็นว่าหลังจากที่เรื่องราวนี้เกิดขึ้นท่านก็บอกว่ามันจบแล้ว
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดใจอะไรแต่ว่าขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยแล้วกันครับ
ก็เป็นการ เอ่อเป็นคำตอบของคลิปที่มีการแชร์เป็นคลิปร้อนตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ จบอะไรวะ